เหตุการณ์นี้ก็คล้ายกันค่ะเป็นลักษณะของความเมา
แล้วก็ความหึงหวงแต่ไม่ใช่แค่เมาเหล้า
วันนี้เมายาบ้าเสพยาบ้านะคะ
คือสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายภรรยา
ภรรยาเนี่ยนะโอ้โหตามตัวฟกช้ำเลือดอาบแต่ลูกยังเล็ก
ภรรยาที่เลือดอาบอยู่เนี่ยนะยังต้องให้นมลูกอยู่เลยอะค่ะ
แล้วดูหน้าตาสิเป็นรอยช้ำแบบนี้
แล้วก็ภาพนี้ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์
คนก็บอกโอ้โหมันสะเทือนใจจริงอะ
ทั้งที่คือภรรยาเลี้ยงลูกอ่อนก็เหนื่อยมากแล้วนะ
สามียังจะไปทำร้ายเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดนะคะ
แต่ว่าล่าสุดตัวสามีที่ก่อเหตุก็มอบตัวแล้วนะคะ
ก็รับว่าที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายภรรยาก็เพราะว่าหึงหวง
กลัวภรรยาจะปันใจให้ชายอื่นแล้วก็เมาด้วยเสพยาบ้าไปด้วยอะค่ะ
ซึ่งพี่ชายของผู้หญิงที่อยู่ในภาพนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนโพสต์นะคะโพสต์ภาพนี้
แล้วก็ประกาศตามหา น้องเขยก็คือสามีของผู้หญิงเนี่ยค่ะ
บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุ่มหนึ่ง
สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมาที่ตำบลเมืองหงษ์อำเภอ
จตุรพักษ์พิมารที่จังหวัดร้อยเอ็ด พี่ชายของผู้หญิงที่ถูกทำร้ายนี้นะคะ
เขาบอกว่าน้องสาวถูกสามีขี้เมา ไม่มีงานทำทั้งเตะทั้งต่อย
จับหัวโขกพื้นปูน ทำร้ายร่างกายต่อหน้าแม่ยายด้วยนะ
ครับแม่ยายอายุเจ็ดสิบแล้วอะค่ะแม่ยายพยายามช่วยลูกสาว
เอาไม้กวาดตีพยายามเข้าห้าม แต่ฝ่ายชายไม่ฟังเพราะฤทธิ์ของความเมา
คนโพสต์เขาบอกว่าถ้าลูกไม่ร้องหิวนม
ตัวฝ่ายหญิงคงถูกทำร้ายรุนแรงกว่านี้หลังเกิดเหตุไปขอใบรับรองแพทย์
ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพจตุรพักษ์พิมารเรียบร้อยแล้ว
ชาวเน็ตชาวโซเชียลก็เลยแชร์เรื่องนี้กันนะคะ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเห็นใจฝ่ายหญิงมากมากอืม
เถอะถ้ามีสามีแบบนี้อย่าไปทนเลยนะคะ
หลายคนก็บอกว่าโอ้โหเห็นใจอะเป็นคุณแม่ลูกอ่อน
เลี้ยงลูกอ่อนก็เหนื่อยแล้วอะยังต้องมาทนถูกสามีทำร้ายร่างกายแบบนี้นะคะ
จากเรื่องนี้ที่มีการโพสต์การแชร์กันในโลกออนไลน์
เราก็ส่งทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าให้นะคะ
ลงพื้นที่ไปพบกับคนเจ็บเลยค่ะแล้วก็ไปเจอแม่ของคนเจ็บด้วยนะคะ
คนเจ็บที่อยู่ในภาพนี้ชื่อว่านางรัฐดาพรพรมสุวรรณอายุสามสิบปี
ส่วนคุณแม่ชื่อว่านางบุญเลิงอาสาศรีอายุหกสิบห้าปี
ตอนที่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยด้วยเนี่ยนะ
ตัวนางรัดดาพรยังมีรอยแผลเต็มตัวไปหมดนะคะคุณผู้ชม
หน้าผากยังมีแผลอยู่เลยแล้วก็ต้องให้นมลูกแบบนี้ค่ะ

กลับมาบ้านก็มาชวนเธอทะเลาะตอนนั้นตัวเธอนอนอยู่กับลูก
ลูกอายุแค่เดือนเดียวเองอะค่ะคุณผู้ชมแล้วสามีเมามาเนี่ยนะ
จับหัวเธอโขกกับเสาประตูห้องนอนเป็นเสาไม้นะคะ
แล้วเสาประตูมันมีเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมคมจับโขกเลย

แม่ของเธออยู่ในห้องนอนอีกห้องหนึ่งได้ยินเสียงร้อง

ญาติที่อยู่ใกล้พยายามจะมาช่วย
สุดท้ายสามีทำร้ายร่างกายเธอเสร็จก็หลบหนีไปอะค่ะ
ร่างกายเมื่อคืนนี้ตัวเล็กอยู่ไส นอนอยู่ในห้องนี่ล่ะค่ะ

คดีไปตามกฎหมายเพิ่นนั่นล่ะเพราะว่ามันหลายเทื่อแล้ว
และอย่างที่บอกค่ะว่าสามีที่ก่อเหตุล่าสุดสุดท้ายก็มอบตัวนะคะ
ชื่อว่านายพรมนิมิตรปาสานตาอายุ๓๐
มอบตัวกับตำรวจเรียบร้อยที่สพจตุรพักษ์พิมาร
ทางผู้กำกับพันธุ์ตำรวจเอกนัทชัยผุดล่าก็บอกว่า
ตัวสามีที่ก่อเหตุคนนี้นายพรมนิมิตคนนี้รับสารภาพค่ะ
บอกว่าสาเหตุที่ทำร้ายร่างกายภรรยาก็เพราะว่าหึงหวงระแวง
ว่าภรรยาจะไปคบกับผู้ชายคนอื่นเพราะเห็นภรรยาเล่นโซเชียล
แล้วก็เห็นว่ามีภาพผู้ชายก็เลยเค้นถามแต่ไม่ได้คำตอบ
ก็เลยลงมือทำร้ายร่างกายแล้วก็เสพยาบ้ามาด้วยก็เลยจับภรรยาเอาหัวโขกกับผนังในห้องนอนเนี่ยค่ะ
ทั้งทั้งที่ภรรยาอยู่กับลูกอะลูกน้อยเดือนเดียวกำลังให้นมอยู่เนี่ย
คุณเมามาแล้วก็มาหึงหวงแบบนี้มาทำร้ายเขาแบบนี้ค่ะ
ตำรวจบอกว่าโอ้โหพฤติกรรมแบบนี้แจ้งสามข้อหานะคะทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ความผิดตามพรบการสร้างความรุนแรงในครอบครัวรวมไปถึงข้อหาเสพยาเสพติดด้วยนะคะ
เพราะว่าพอตรวจสอบก็มีสารเสพติดในร่างกายจริงจริง อืม ครับ
คือความจริงถ้าระแวงว่าภรรยาจะไม่อยากอยู่ด้วยเนี่ยคือไม่ต้องแปลกใจฮะ
อืมพฤติกรรมแบบเนี้ยทั้งเมาทั้งเสพยาบ้าเนี่ยใครจะไปอยากอยู่ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ทำร้ายร่างกายภรรยาอยู่บ่อยด้วยอะค่ะ